เกิดขึ้นที่โรงเรียนค่ะเป็นการบุกเข้าไปนะคะ
รวบตัวผู้อำนวยการคาโรงเรียนคาโต๊ะทำงานในห้องทำงาน

ตำรวจและเจ้าหน้าที่ภาครัฐหลายฝ่ายค่ะ
เข้าไปในโรงเรียนเพื่อที่จะดำเนินการจับกลุ่มในครั้งนี้
เราไปดูนาทีนั้นกันหน่อยค่ะ
ผอต้องเข้าใจอย่างนี้ถ้ามันจะเสียชื่อกรุงเทพ ครับครับครับ ถ้าถ้าพูดถึงประเด็นนี้ผมผมผมว่าผมแพ้แล้วล่ะ เอ้าพอพอเป็นครูพอพอ
คิดถึงเด็กเหรอพอบอกว่าเขาอาหารไม่
มีคุณภาพไปขู่ขู่ผู้ประกอบ

ทำไมผอไม่เอาเงินตัวนี้ไปเพิ่มคุณค่าอาหารให้เด็กล่ะ
มีทั้งปปชนะคะแล้วก็กองบังคับการ

และประพฤติมิชอบนะคะบกปป

และปราบรามการทุจริตในภาครัฐคือปปท.
ส่วนที่กำลังกันไปจับกลุ่มนายภัยทูลภูมิช่ออายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์ในห้องทำงานค่ะ
ความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์ หรือประโยชน์อื่นใด
และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
บนโต๊ะเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะมีซองเงินวางอยู่ในนั้นมีเงินสด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
โดยบอกว่าตรงนี้เป็นเงินที่เรียกรับจากผู้ประกอบการนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ทางบกปปมีการรับเรื่องร้องเรียนมา
บอกว่านายภัยทูลมีพฤติกรรมใช้อำนาจหน้าที่ในทาง
ไม่ชอบไม่เหมาะสมเกี่ยวกับโครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียน
มีการตั้งงบกลางเอาไว้ที่ สิบสอง ล้านบาท
ก็เปิดให้ผู้ประกอบการเข้าประกวดราคา
มีคนชนะการประกวดยื่นรับทำโครงการในวงเงิน แปด ล้านบาท
ก็เฉลี่ยค่าอาหารเช้าและกลางวันตกหัวละ ยี่สิบแปด บาทต่อวัน
จากนักเรียนเกือบ สามพัน คนเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อย วัน
นายภัยทูลเนี่ยพอมีผู้ชนะการประมูลการประกวดยื่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นายภัยทูลก็เรียกรับเงินจากผู้ประกอบการ
ที่ชนะการเสนอราคาเป็นเงิน สามแสนสองหมื่น บาท
โดยอ้างว่าจะนำไปปรับปรุงโต๊ะเก้าอี้ในโรงอาหาร
แล้วก็เรียกเก็บเงินรายเดือนอีกด้วยค่ะ

เพราะเห็นช่องว่างที่ผู้ประกอบการได้กำไรค่าส่วนต่าง
จากอาหารที่เด็กนักเรียนไม่นำเข้ามารับประทาน
ก็เลยเรียกเงินตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาค่ะ
งานเนี่ยหนูต้องให้ทุกสิ้นเดือนหรือว่าเพราะนี่มันสิ้นเดือนหนึ่งแล้วอะค่ะ หนูจะ ต้อง อ้อม คราวเดียวกันเลยไหมคะก็ คือบวกไปคราวเดียวกันกับงวดงวดนี้เลย ค่ะ ค่ะ อืม เอามา เอาเอามาให้ทุกเดือนดี ได้ขออนุญาตพูดตรงๆ ว่า งบประมาณของเราเนี่ย อาหารเช้า เราเบิก
ตอนนี้นะที่ผ่านมาขอไปดูนะ เบิกเต็ม เด็กเฉลี่ยเด็กมาเนี่ยเนี่ยอย่าง
รอบแรกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดือนแรกเฉลี่ยเนี่ย
เด็กมา สองพันแปดร้อยหกสิบ คน อาหารกลางวัน สองพันหก ค่ะประมาณ

เบิกเป็น สามแสนเนี่ยสามแสนเจ็ดหักกันนั่นแหละนะ กำไรกี่เปอร์เซ็นต์
นี่ค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้คือหลักฐานสำคัญในคดีเลยค่ะ
ที่ทำให้เขามีหลักฐานในการเข้าจับกลุ่มเป็นเป็นการสนทนากันระหว่างผู้อำนวยการกับผู้ประกอบการ นะคะ ครับ
แล้วเราก็ไปคุยกับผู้ประกอบการนะคะซึ่งเธอบอกเธอนี่แหละเป็นคนอัดคลิปนะคะ
ผู้ประกอบการรายนี้นะคะบอกกับทีมข่าวบอกเขามาประมูลโครงการอาหารโรงเรียนได้สองเทอม
เทอมแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเป็นผอคนเก่าก็ไม่มีปัญหา

เรียกเธอไปคุยทันทีในฐานะคนที่ชนะการประมูล
แล้วก็พูดในธรรมนองที่ว่าจะให้เงินพอเท่าไหร่
นี่ผู้ประกอบการคนนี้บอกจะให้เงินเท่าไหร่
เธอก็บอกเอ้าปกติเราไม่ต้องจ่ายนะ
พอบอกว่าต้องให้ผอด้วยสิเป็นค่าบริหารจัดการ

พอเซ็นสัญญาผอก็จะนัดเธอไปพูดคุยแบบนี้บ่อยขึ้น
อ้างว่าผลประเมินคุณภาพอาหารไม่ดีเหมือนเดิม
เธอบอกว่าประมูลโครงการอาหารในโรงเรียนราคาแปดล้านเก้าแสน
สำหรับเด็ก สามพัน คนเป็นค่าอาหารเช้า เจ็ด บาทต่อคน
อาหารกลางวัน ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคน รวม หนึ่งร้อย วัน
แต่ความจริงแล้วเนี่ยอาหารเช้าเนี่ยมีเด็กมาทานแค่
แปดร้อย คนเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนต่างค่าอาหาร
มีส่วนต่างอยู่ สองพันสองร้อย คนก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท
พอเงินก้อนนี้พอจะขอส่วนแบ่งหกแสนบาท
ก้อนแรกขอสามแสนบาทอ่าเนี่ยค่ะ
เอาไปฟังเสียงผู้ประกอบการรายนี้เล่าให้ฟังหน่อย
เขารู้จักคุณครูว่าคุณมาทานไม่เกินแปดเก้าร้อย
หรือว่าหกถึงแปดร้อยเนี่ยคือเยอะสุดละ
เราก็ทำอาหารพอสำหรับตอนนี้ตอนนั้นเอ้ยเท่าจำนวนเท่านั้นอะ
ค่ะแล้วทีนี้ ท่านก็บอกว่าเฮ้ยแล้วส่วนต่างไอ้
เด็กอีกสองพันสองล่ะ สองพันสองคูณเจ็ด เจ็ดบาท
มันก็จะได้หนึ่งหมื่นห้าใช่ไหมคะ
ในหมื่นห้าเนี่ยท่านจะให้เราสิบห้าบาทคูณ
เราจะได้ เก้าพัน ไม่แน่ใจว่าคุณถูกหก เก้าพัน
แล้วแกจะแบบมันจะเหลือของแกประมาณหกพัน
แต่หกพันคือต่อวันนะ ต้องคูณหนึ่งร้อยวันก็จะได้ประมาณหกแสน
แต่แกต้องการยอดแรกก่อนคือสามแสนสอง
โอ้นี่คือเสียงของคนที่เขาทำมาหากินทำมาหากิน
ยังไม่จบคุณผู้ชมครับข่าวแย่งอาหารเด็กกินยังไม่จบครับ
ทีมข่าวไปที่โรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรครับ
ปรากฏว่าโรงเรียนเนี่ยปิดประตูรั้วทั้งสองประตู
ไม่อนุญาตให้คนภายนอกและทีมข่าวเข้าไปข้างใน
สอบถามกับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเพื่อขอข้อมูลก็แจ้งว่า
ท่านรองภูมิในการสั่งไว้ว่าหากต้องการเข้าไปพบ
ต้องขออนุญาตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
เอาไม่เป็นไรทีมข่าวบอกเดี๋ยวลองโทรหา
รองภูมิในการของโรงเรียนทั้งสี่คนดูไม่มีใครยอมคุยด้วยแล้วครับ
คุณผู้ชมบอกว่าไม่มีอำนาจทีมข่าวก็เก่งจริงจริง
ไปหาคุยมาได้ไปหาคุยกับผู้ปกครองนักเรียนคนหนึ่งระบุว่า
ที่ผ่านมาไม่เคยได้ยินเรื่องปัญหาอาหารของเด็กนะ
แต่ทราบว่าท่านผู้อำนวยการคนนี้เพิ่งจะย้ายมาไม่กี่เดือน
หลังจากเป็นข่าวผู้ปกครองคุยกันในแชท
ถามครูประจำชั้นก็ไม่มีใครชี้แจงไม่มีใครตอบ

เพราะว่าลูกต้องใช้ชีวิตฝากชีวิตไว้กับโรงเรียนแปดชั่วโมงต่อวัน
แม่เรื่องอาหารเด็กแบบนี้เนี่ยไม่สบายใจครับลองฟังดูฮะ
ไม่สบายใจแค่เรื่องอาหารกลางวันไม่สบายใจทุกเรื่องที่เกี่ยวที่เกี่ยวกับในโรงเรียนเลย ใช่
ความเป็นอยู่ของนักเรียนเราก็ไม่รู้
ขนาดเรื่องนี้คุณ คุณยังไม่มีจัญญบัน ในความเป็นครูเลย
ถ้าเกิดคุณพฤติกรรมแบบนี้จริงๆอะ แล้วเรื่องอื่นคุณจะปกปกป้อง ลูกเราได้ไง
ไปดูความคืบหน้าการดำเนินคดีกับท่านผอนะครับกองบังคับการ
ป้องกันปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ท่านเปิดเผยบอกว่า ล่าสุดท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าว
ขอยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวนหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการให้ปากคำ
โดยนำเงินสดสี่แสนบาทมาวางเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วเห็นว่าเจ้าตัวไม่มีพฤติการหลบหนี
และทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งจึงขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
โดยนัดหมายอีกครั้งหลังสำนวนคดีเสร็จสิ้น
และจะส่งปปชพิจารณาตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ